คุณผู้ชมคะวันนี้วันที่สามพฤศจิกาใช่ไหมคะวันที่สามของการเปิดประเทศ
เรื่องหนึ่งที่ยังโกลหนยังวุ่นวายอยู่
เกี่ยวกับเจ้าของสถานประกอบการร้านอาหาร
เครื่องหมายนี้ผู้ที่ประกอบการอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
เช่นโรงแรมร้านอาหารร้านค้าหรือว่าแม้แต่พวกรถตู้รถขนส่งเนี่ย
ต้องมีนะเพื่อความปลอดภัยด้านสุขอนามัย
ใช่ค่ะแต่กรณีนี้จะขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลได้

บอกว่าโอ้โหทำไม่ทันบ้างล่ะทำยากขั้นตอนสับสนบ้าง
แล้วบางร้านนะคุณสืบสกุลคือปริ้นต์มาแปะเองเลย
เอาเหรอฮะ ผิด มีแบบนี้ด้วยเหมือนกัน

ทีนี้เสียงสะท้อนเหล่านี้เดี๋ยวอาจารย์สุภาพ
วิเคราะห์เรื่องนี้ให้ฟังฟังกันดีนะคะ
ในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์อยู่ในสายแล้ว

คือในสถานการณ์ที่เรายังต้องระมัดระวัง
การโรคระบาดโควิดกันอยู่เนี่ย
เมื่อสบคที่เขามีอำนาจตามพรบฉุกเฉิน
เขาประกาศมาตรการใดออกมา
เราประชาชนต้องยอมรับ

ถึงแม้ว่าผลของการมาตรการที่ออกมา
มันจะทำให้เราเกิดความเหลื่อมล้ำเกิดความเสียหาย

เมื่อประชาชนเขาจำใจต้องยอมรับกับมาตรการ
ฝ่ายผู้มีอำนาจที่กำหนดมาตรการเนี่ย
ต้องคำนึงถึงความเป็นธรรมเอาไว้ด้วย
อย่าให้ประชาชนเขาตั้งข้อแคลงใจสงสัย

มาตรการที่ให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

ทำไมจึงมีแค่สี่จังหวัดเท่านั้น
ที่ได้รับการผ่อนผันตามมาตรการนี้
คือกอทมภูเก็ตกระบี่พังงา
ทั้งที่เราเนี่ยกำหนดว่า
จังหวัดนำร่องให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวได้เนี่ยมันมีสิบเจ็ดจังหวัด
แต่ก็มีเพียงสี่จังหวัดเท่านั้นที่ได้รับข้อยกเว้น
คือดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้ไม่เกินสามทุ่ม

นี่นี่คือคือข้อแขลงใจ
แล้วถ้าจะตอบว่าอ๋อจังหวัดที่ยังดื่มไม่ได้
เพราะว่าสบคเขาเลือกเอาจังหวัดที่ประชาชนติดเชื้อโควิดจำนวนน้อยเป็นเกณฑ์

ก็เพราะว่ากอทม ก็ยังเป็นจังหวัดที่ติดเชื้อมากเป็นอันดับหนึ่งมาตลอด
ทำไมทำไมกอทมถึงได้
หรือถ้าจะตอบว่าอ๋อเลือกเอาสี่จังหวัด
เพราะเป็นจังหวัดหลักที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
ก็ต้องมีคำถามและต้องตอบให้ได้ว่าอ้าว

ทำไมถึงไม่ได้สิทธิ์นี้อันนี้นี่

หรือมาตรฐานความปลอดภัยด้านสาธารณสุข
ที่ทางทททกับกระทรวงสาธารณสุข

เพื่อให้สถานประกอบการได้รับเครื่องหมายรับรองนี้
อันนี้ก็ถูกเจ้าของสถานบริการถามหาความเป็นธรรม

หรือนายกประกาศล่วงหน้ากันมาเกือบสองเดือน
ว่าจะเปิดประเทศวันที่หนึ่งพฤศจิการับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะ
แล้วจะผ่อนคลายให้สถานประกอบการ
ได้หายใจหายคอขึ้นแบบนั้นแบบนี้

ทำไมตอนนั้นไม่มีใครบอกล่ะ

ให้นั่งดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้เนี่ยต้องเป็นร้านอาหารที่ได้เครื่องหมายชา
แปะอยู่หน้าร้านด้วยทำไมไม่บอกเขา
เพราะถ้าเขารู้เนี่ย ผมคิดว่าร้านอาหารสถานประกอบการทั้งหลายเนี่ย
เขาต้องขวนขวายที่จะลงทะเบียนขอรับเครื่องหมายชา
เขายินดีที่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ตามกติกาที่กำหนด
เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรที่ทำให้มันยุ่งยาก
แต่นี่เขาไม่รู้ เขาไม่รู้เพราะเราไม่บอกให้เขารู้ล่วงหน้า
เขาก็ไม่ได้ขึ้นทะเบียน อ่าแล้ววันนี้เขาก็เสียสิทธิ์
เมื่อวานนี้เห็นพลตำรวจโทโสพลพิสุทธิวงศ์ รองผู้ว่ากทม เพิ่งออกมาบอกว่า
ใครอยากได้เครื่องหมายชา เอส เอส เอ เนี่ย ให้ไปลงทะเบียน
ให้ไปลงทะเบียนแล้วจะได้สิทธิ์มาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้นั่งกินในร้านได้
ถึงจะแค่สามทุ่มก็ยังดี นี่ รองผู้ว่า ประกาศ
เห็นไหมครับว่าการที่เราไม่คิดให้รอบครอบไม่คิดให้ถ้วนที
มันทำให้ผู้ประกอบการเสียสิทธิ์ เกิดความไม่ยุติธรรม
ทีนี้พอเหลือไปดูสถานประกอบการโดยเฉพาะร้านอาหารที่ได้รับเครื่องหมายชาเนี่ย
เอาเฉพาะในกอทมนะครับ มีอยู่น้อยมาก
คือมีประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ของร้านอาหารทั้งหมด ลองดูภาพรวมที่รองผู้ว่ากทมเขาแถลงสิครับ
เขาแถลงว่าสถานประกอบการในกอทมที่ได้รับอนุญาตตามมาตรฐานชา
มาจนถึงวันที่สองพยเมื่อวานเนี่ยมีทั้งหมด
สามพันสี่ร้อยสิบสี่ แห่ง สามพันสี่ร้อยสิบสี่ แห่งเนี่ย
แบ่งเป็นพัฒนาคารร้านอาหาร หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แห่ง
เป็นโรงแรมเป็นที่พักเป็นโฮมสเตย์ หกร้อยหกสิบสี่แห่ง
เป็นนันทนาการสถานที่ท่องเที่ยวห้าสิบเอ็ดแห่ง เป็นหมวดที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะขนส่งสามร้อยห้าสิบสองแห่ง
เป็นบวชบริษัทนำเที่ยว สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด แห่ง สุขภาพและความงาม หนึ่งร้อยเก้าสิบ แห่ง
ห้างสรรพสินค้า และศูนย์การค้า แปดสิบแปด แห่ง
การจัดกิจกรรมจัดประโมกอะไรต่าง คือ รวมรวมกันแล้วเนี่ย
สามพันสี่ร้อยสิบสี่ แห่งอย่างที่ว่า เห็นไหมครับว่า
แต่ละกิจกรรมกิจการที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวเนี่ยที่ได้รับเครื่องหมายชาเนี่ย
มันยังมีอยู่น้อยมากในแต่ละกลุ่มกิจการ ก็เพราะเขาไม่รู้ไงครับ
ว่าเครื่องหมายนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนด
มาให้ทีหลังให้คุณให้โทษเราได้ทีหลัง
ใครมีก็โชคดีใครไม่มีก็โชคร้าย แล้ววันนี้
เท่าที่ได้ฟังจากคุณธนิวัลกุลมงคล นายกสมาคมภัตตาคารไทย
ท่านก็ห้อยข้อมูลว่า ตอนนี้ได้ประสานไปยังการท่องเที่ยว
ให้เร่งอนุมัติในการประเมินร้านอาหาร
เพื่อจะให้ได้รับมาตรฐานชาให้เร็วขึ้นจากเดิมเนี่ย
จะใช้เวลาเจ็ดวัน เห็นว่าจะให้เหลือสักสามวัน
ทีนี้มาถึงว่าสถานประกอบการที่อยากจะรู้ขั้นตอน
ขอรับมาตรฐานชาเนี่ย จะต้องทำยังไง อ้าวจะเอาภาพจำลองมาให้เห็นบนจ
อันดับหนึ่งท่านต้องไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์
ท่านต้องกรอกรายละเอียดแบบสอบถาม ภาพถ่ายประกอบและเอกสารอื่น
ข้อสองเอาดูข้อสาม สมาคมที่เกี่ยวข้องที่ท่านสังกัดอยู่เนี่ย
เขาจะไปตรวจสอบรับรองผลเสียชั้นหนึ่งก่อน
พอหลังจากนั้นก็จะมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์
ถัดมาก็จะมีพิธีมอบสัญลักษณ์ มอบสัญลักษณ์ไปแล้วเนี่ย
เครื่องหมายชาไปแล้วเขาจะมีมาตรการสุ่มตรวจ
ว่าคุณได้ปฏิบัติตนปฏิบัติตามนั้นไหม ทั้งหมดเนี่ย
เป็นเรื่องที่เป็นขั้นตอนการดำเนินการไม่เห็นยากเลยนี่ครับ
แต่ว่าเพราะเขาไม่รู้ไงทีนี้วันนี้แหม
หัวว่าหมอกับสอสอจวกผู้ว่ากอทม.
ไม่เข้าใจขี้เมา หมอที่ว่านี้คือคุณหมอเรวัตวิศรุเวช
ที่จริงท่านก็เป็นสอสอของพักเสรีรวมไทย
ท่านตั้งคำถามแบบแคลงใจว่า ไอ้การให้เลิกดื่มเวลาสามทุ่มเนี่ย
กับยืดออกไปแล้วให้เลิกห้าทุ่มเนี่ย
มันจะเป็นเป็นต้นเหตุให้โควิดระบาดมันต่างกันตรงไหน
มันต่างกันตรงไหนระหว่างดื่มสามทุ่มกับดื่มถึงห้าทุ่มเนี่ย

แล้วก็ท่านก็บอกว่าไม่ใช่เขียนแบบยกเมฆเขียนกำหนดเอาเอง
มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้
สอสออีกคนนึงที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้

เขาชื่อเท่าพิพบลิ้มจิตกร
สสบัญชีรายชื่อพักเก้าไกล
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเห็นใจคนกลางคืนมาก
เพราะว่าผู้ว่าไม่สนใจ
ไม่เข้าใจธุรกิจคนกลางคืน
เพราะว่าเป็นตำรวจมาทั้งชีวิต

ชินแต่กับการใช้คำสั่ง

การเปิดร้านแต่ละวันแต่ละคืนเนี่ย
เจ้าของร้านและลูกจ้างมีภาระมากมาย

สมัยผมบาร์เทนเดอร์ในร้านอาหาร
เริ่มงานก็คือสี่โมงถึงตีหนึ่ง

ลองคิดดูว่าถ้าเลิกสามทุ่ม
เวลาทำงานจะเหลือห้าชั่วโมง
รายได้จะต้องลดลงยังไง
เอาแค่ค่ารถมาทำงานก็เท่าเดิม
แบบนี้ก็เหมือนไม่เปิด

ฉะนั้นทั้งหมดนี้คือคอมเมนต์
ข้อวิจารณ์ความคิดความเห็น
ที่จะนำไปสู่การทบทวนมาตรการ

ใช้เวลาจากนี้ไปสักพักหนึ่ง
จะลองทบทวนมาตรการดู

ฉะนั้นสองสามเรื่องที่ลองทบทวนดูว่า
ทำไมเฉพาะสี่จังหวัดเท่านั้น

ให้กินเหล้าได้ถึงสามทุ่ม

ทั้งทั้งที่เป็นจังหวัดที่อยู่ในลักษณะ
บริบททุกอย่างเหมือนจะใกล้เคียงกันหมด

แล้วก็สองเร่งแก้ไขปัญหาให้เขาเสีย
ให้เขาได้มีเครื่องหมายชาได้เร็วขึ้น
เขาจะได้มีโอกาสอย่างเท่าเทียมกัน
มันจะไม่เกิดความเหลื่อมล้ำ

สำหรับร้านค้าร้านอาหารและผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะฮะ
ผู้ประกอบการเองก็อย่าเย็นใจ

เพราะว่าหน่วยงานเวลาเราขอไป
กลัวเขาจะเย็นชาใส่เรา